ปุ้ยน้องก๊อฟว่าหมีหมีตัวใหญ่เนี่ยกลัวอะไรกลัวสัตว์อะไรอะให้ทาย
คุณคิดว่ามันจะกลัวอะไรไหมตัวใหญ่ขนาดนั้น อ่ากลัวเสือ กลัวเสือไหมฮะ
ช้างเหรอต้องตัวใหญ่กว่าไหมฮะ นะครับ แต่หมีตัวนี้กลัวหมาครับ
หมีขอตัวนี้กลัวหมาออกมาหากินในหมู่บ้านนะครับปรากฏว่าคาดว่าหมามันจะไล่
ไล่แล้ววิ่งขึ้นไปนะฮะปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าแรงสูงมันถูกช็อตตายคาอยู่แบบนี้ครับ
โอ้ยเสาไฟอะเนอะ กลายเป็นเรื่องเศร้าเลยเนอะ
นายสมัยพัฒนาอสัมพินนพงศ์
ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตะบนหนองปลาไหลอำเภอเมืองสระบุรี

ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีหมีขอซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ
ตายคาอยู่บนเสาไฟฟ้าแรงสูง
บริเวณถนนแยกเข้าวัดพระพุทธฉายและอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น

แล้วก็ประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น
ในที่เกิดเหตุพบหมีขอสีดำมันถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อตตายครับ
ซากคาอยู่บนเสาไฟฟ้าแรงสูงสูงขึ้นไปตั้งสิบสี่เมตร
ไม่ใช่ตุ๊กตานะครับที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะหมีนะครับ
จึงประสานไปยังอบตหนองปลาไหลครับขอรถกระเช้า
แล้วก็หน่วยไฟฟ้ามาตัดกระแสไฟก่อน
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ขึ้นรถกระเช้าเพื่อนำซากหมีขอลงมา
โดยใช้ไม้เขียดันตัวหมีจนมันตกลงมาแล้วครับ
เมื่อตรวจสอบพบว่าเป็นเพศผู้สูงประมาณเมตรครึ่งครับ
มีเลือดไหลออกมาจากปากจากจมูกมัน

ถูกไฟช็อตจนขาวทั้งหมดนะครับ
สอบถามชาวบ้านเล่าแบบนี้บอกว่าหมีขอตัวนี้เนี่ยนะ
ชอบออกมาหากินตามบ้านเรือนของประชาชน

เคยแจ้งไปที่อุทยานน้ำตกสามหลั่นแล้ว
แต่จับมันไม่ได้เพราะหมีมันหนีเข้าป่า

รักสัตว์ป่า ให้จัดเจ้าหน้าที่มาชันสูตรนะครับ เพื่อหาสาเหตุการตายของมันอีกครั้งหนึ่งเบื้องต้นสาเหตุคาดว่าอย่างที่ผมบอกไปมันน่าจะมาหากินตามหมู่บ้าน
แล้วมาเจอกับหมาเป็นฝูงอะก็ไล่ไล่ไล่ไล่มันมันก็กลัวนะ
ต้นไม้ไม่มีก็เลยปีนขึ้นเสาไฟฮะ

ใช่ค่ะนำมาให้ดูเช้านี้นะคะ